คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้โซเชียลเนี่ยเขาก็แชร์ภาพของชายไทยคนหนึ่ง
ซึ่งอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับเพื่อตามหาญาติที่อยู่เมืองไทย
เพราะว่าทางญี่ปุ่นเองเขาก็บอกว่าอาการตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
อาการหนักถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกนะครับ
ตามเวลาในไทยก็คือช่วงเย็นเย็นค่ำนะครับบอกว่าด่วนฝากตามหาญาติคนไทย
ที่ชื่อนายสาธิตศรีโยธีใบเอะหรือคุณอันขณะนี้เจ้าตัวเส้นเลือดในสมองแตก
อาการสาหัสในญี่ปุ่นตำรวจต้องการติดต่อญาติด่วน
ข้อมูลพื้นฐานจบมหาวิทยาลัยรามคำแหงอาศัยอยู่ทากายามะ
หลังโพสต์ไปหนึ่งชั่วโมงนะฮะ เขาก็สามารถ ตามหาญาติกันได้นะครับ
แต่มันก็มีข่าวเศร้าตามมาด้วยเพราะพอโพสต์ไปได้ไม่เท่าไหร่ นี่
ทางเพจก็ประกาศปิดการตามหาญาติเพราะติดต่อยาติได้แล้ว
แต่คุณอันได้เสียชีวิตลงแล้ว ก็มีคนเข้าไปแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมากนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับ นี่คือคุณอั๋นนะฮะ ท่านผู้ชมครับ
โพสต์ภาพที่อุโมงใบเมเปิ้ลที่ฟูจิริมทะเลสาบคาวางูชิโกะ
ก่อนที่จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ตามหาญาติกัน นี่ตรงนี้นะฮะภาพใบเมเปิ้ล
เพื่อนสนิทคุณอันบอกว่าคุณอันเนี่ยเป็นไกด์นำเที่ยว
แล้วไปใช้ชีวิตมีครอบครัวอยู่ญี่ปุ่นยี่สิบกว่าปีมีลูกชายสามคน
เมื่อมกราคมที่ผ่านมา ปวดท้องไปหาหมอ พบว่าตัวเองป่วย
เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารจะอยู่ได้อีกปีครึ่งก็รักษาตามอาการ
แต่ด้วยการทำงานหนักเลยวูบบ่อยจนกระทั่งเมื่อวานคุณอันก็วูบหมดสติ
ด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกตอนทำงาน แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
รายการข่าวใส่ไข่ของคุณหนุ่มเขา เขาถามหาญาติของอัน
อีกคนนึงนะฮะซึ่งซึ่งเขาจะรู้จักกับย่า
ค่ะแล้วจะจัดการยังไงกับเรื่องศพต่อไปอะคะ
เท่าที่ผมทราบมานะเท่าที่ผมทราบมาคือส่งอัฐิ นะโดยสถานทูตกงสุลเลยเนี่ย

ตั้งแต่รายการข่าวใส่ไข่ของไทยรัฐทีวีนะครับ